เรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็มีการแถลงข่าวได้สปอนเซอร์รายใหม่
เข้ามาในการช่วยดูแลแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับ
ก็ทำให้ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย
ภายในงานผู้สื่อข่าวก็สอบถามกรณีเรื่องของการค้างเงินเดือนของนักกีฬาด้วยครับ
เพราะว่ามันเป็นดราม่าอยู่ในโลกออนไลน์
ทางบิ๊กออสพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่ายอมรับนะครับ

บทบาทของสมาคมจะทำเต็มที่

ส่วนกรณีค้างเงินเดือนก็เป็นการบริหารภายในสโมสร
จุดไหนที่พูดคุยกันได้ก็อยากให้พูดคุยกัน
เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลายครับ

สายพันธุมิครอนที่กำลังระบาดในปัจจุบัน
ก็มีการเลื่อนการแข่งขันออกไปเก้าคู่แล้วนะครับ
ก็เลื่อนกันมาอาทิตย์หนึ่งสองคู่สามคู่บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ทางพลตรวจเอกสมยศก็บอกว่าจากนี้

อยากให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขให้เคร่งครัดขึ้น
เพราะว่าสมาคมแล้วก็ไทยลีกเป็นเพียงกลไกหนึ่งของรัฐบาลเท่านั้น
ซึ่งฝ่ายจัดพยายามจะผ่อนปลนให้เลื่อนการแข่งขันในกรณีที่จำเป็นมากเท่านั้น
ต้องขึ้นอยู่กับโปรแกรมการแข่งขันในอนาคตด้วยครับ
อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงโอกาสในการก้าวขึ้นมานะครับ
เป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลของคุณท็อปจิรายุทธ์ด้วยครับ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าที่บริหารบิดครับในอนาคตเนี่ยนะครับ
บอกว่ามีโอกาสไหมถ้าจะเข้ามาทำทีมฟุตบอล
คุณท็อปก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยคุยรายละเอียดในการเป็นเจ้าของสโมสร
ทั้งในไทยลีกรวมถึงพรีเมอร์ลีกมาแล้ว
เพราะฟุตบอลเป็นกีฬาที่เขาสนใจมานาน
ขอไม่ปฏิเสธแต่ต้องให้เป็นเรื่องของอนาคต
ตอนนี้ขอสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยในภาพรวมไปก่อนครับ
ส่วนการค้างเงินเดือนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณต้นอภิวัฒคณากรประธานสโมสรของเมืองกาล
แจ้งว่าไม่มีการค้างเงินอดีตนักฟุตบอลชาวไทยของทีมแต่อย่างใด
แต่ทางกรวิทนาวิเศษอดีตแนวรับของเมืองกาล

แล้วทนายของคุณเนี่ยพร้อมแล้วหรือยัง
ทำเอาแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
แล้วก็อดีตนักเตะเมืองกาลทั้งจิตปัญญาที่สุด
ทัชนนนักราวงก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับ